ในทุกพื้นที่ก็ไม่อยากจะให้มีใครมาเกลียนอะไรแบบนี้
ในกรุงเทพทั้งพวกข่าวสารสีลมตอนดึกเขาก็ไม่ให้เล่นน้ำ

แต่พอถึงเวลาที่เขาปิดคนยังสนุกอยู่

ตำรวจเขาบอกว่ากังวลเหมือนกันนะคะ

แล้วก็ออกมาเตือนให้ระวังด้วย

พลตำรวจรีพานุรัติหลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว
ที่ไปเล่นน้ำสงครานที่ศรีลมเนี่ยค่ะคนเยอะมาก
เขาก็ดูทุกอย่างเลยร้านค้าต่าง
ห้ามขายแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งของต้องห้ามนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
เจ้าหน้าที่เทศกิจด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบสอง นายไปดูเลยรอบๆถนนสีลม
เขาปิดถนนเที่ยงถึงเที่ยงคืน
แล้วก็มีจุดคัดกรอง สิบสอง จุดรอบพื้นที่ระยะทางประมาณกิโลหนึ่ง
ก็รองรับประชาชนนักท่องเที่ยวได้ประมาณสัก หกหมื่น คน
พื้นที่สอนอทุ่งมหาเมฆมีกล้องวงจรปิด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัว
สนบางรัก แปดสิบเก้า ตัวเนี่ยค่ะก็เพื่อดูแลความเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์ประทุษร้ายต่อทรัพย์สินนะคะ
ก็ไปตรวจพื้นที่เล่นน้ำเนี่ยค่ะ
เวลาจะเข้าไปเขาจะมีจุดคัดกรองมีเครื่องสแกน

เขาห้ามพวกกันไกลมีดคัตเตอร์ของแหลมมีคมค่ะ

ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยก็ไม่ให้เข้าไปเหมือนกัน ครับ ยังไม่มีการรับแจ้งคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายที่รุนแรงยังไม่มีการรับแจ้งคดีเกี่ยวกับเรื่องกรีดกระเป๋า
จะมีเมื่อวานนี้มีที่บางรักครับมีวิ่งราวทรัพย์ เป็นโทรศัพท์มือถือครับตอนนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังตามอยู่คือเมื่อวานทาง

ยังไม่มีแผนวิศกรรมที่ว่าเป็นการกรีดกระเป๋า

คือตำรวจเขาก็ดูจากปีก่อน
ก็เอามาเปรียบเทียบว่าปีก่อนมีคนร้าย

ก็เพื่อมาป้องกันในปีนี้
ปีก่อนเนี่ยมีแก๊งเวียดนามคุณภาคภูมิ ครับ
เขามีพฤติกรรมก็คือไปตัดสายคล้องคอ

ทีนี้ปีนี้ก็เลยต้องมาระแวดระวังตรงนี้เพิ่มเติม

ที่เคยจับได้เนี่ยสารภาพนี้ถึงขั้น
องตัวเครื่องบินนั่งเครื่องบินมาเลยนะ
เพื่อการนี้เพื่อเทศกาลนี้

ต่อของกันเรียกว่าหายไปนี่หาไม่เจอแล้ว
ปีนี้เนี่ยมีคนแจ้งของหาย
ในลักษณะของของหล่นเนี่ยนะคะสิบราย

ก็คือการลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
เพราะว่าเดิมศรีลมเขาก็มีร้านรวงขายของอยู่แล้ว

ปัญหาสำคัญก็คือคนไม่ยอมกลับ

คือพอกรทมประกาศปิดเล่นน้ำสงกรานเมื่อคืนนี้เนี่ย
คนไม่ยอมออกยังมันไง
ปิดน้ำปิดไฟ อะไรหมดแล้วยังสนุก

เจ้าหน้าที่บอกมันเป็นปัญหามากก็
เห็นใจไม่อยากจะไปไล่แต่ก็ต้องออกไปไง

เขาก็อนุโลม เขาก็จะประกาศเสียงตามสายแล้ว

ก็กว่าจะทยอยกันหมดก็ประมาณเที่ยงคืนพอดี